ถึงข่าวที่น้องอุ๋ยโปรยเอาไว้เมื่อกี้
ที่อ่างทองเจ้าของฟาร์มนกกระทาเนี่ยเธอฉุนขาดเลย
ฉุนขาดเพราะว่าผู้นำชุมชนเนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่าบ้านเธอเนี่ยฟาร์มเธอน้ำท่วม
แต่มาทำคันดินคันดินคือบ้านท่านไม่ท่วม
แต่น้ำขังอยู่บ้านฉันไงน้ำน้ำขังอยู่บ้านฉันแล้ว
ยังมันมันลำบากหลายอย่างจะเอาปุ๋ยจะเอาของจะเอาอะไรเข้าฟาร์มเนี่ย
มันก็ลำบากเธอฉุนขาดขนาดไหนฮะลองชมดูครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือฝั่งบ้านเรานะคะที่น้ำท่วมนะ
นี่น้ำท่วมฝั่งนี้ แล้วดูฝั่งนี้นะคะ
น้ำไม่ท่วมค่ะเพราะอุดท่อไว้
น้ำท่วมลึกสุดประมาณเมตรห้าสิบนะคะ จุดที่ลึกที่สุดนะ ภายในบ้านนะคะ
แล้วดูนี่นะคะ นี่คือฟาร์มนกกระทานะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อน
ผลกระทบจากการทำงานของหน่วยงานราชการนะคะ
นี่ค่ะ เป็นไงคะ แตกต่างราวลูกเมียน้อยเลย
และปิดทางเข้าออกด้วยนะคะ นี่นะคะ ภูมิปัญญาของผู้นำหมู่บ้านค่ะ

กลัวท่วมบ้านตัวเองค่ะ อุดท่อค่ะ ทำได้แค่นี้จริงๆ
ผู้นำที่นี่มีภูมิปัญญาเท่านี้จริงๆ
เธอไม่ได้ใช้น้ำเสียงโวยวายหรอกแต่ดูคำเปรียบเทียบที่เธอเปรียบเนี่ย

ผู้หญิงเจ้าของฟาร์มนกกระทาที่ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ออกมาอัดคลิปฮะร้องเรียนบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับบ้านเธอ
พอถูกน้ำท่วมนะน้ำท่วมต้องเมตรครึ่งครับคุณผู้ชม
แล้วมีทีท่าว่ามันจะหลากข้ามถนนไปท่วมชุมชนอีกฝั่งด้วย
ซึ่งเป็นบ้านของผู้นำชุมชนผู้นำชุมชนท่านทำยังไง
ย้ำก่อนนะอันนี้เป็นข้อมูลจากผู้หญิงที่ร้องเรียนนะ
ไปทำคันดินกั้นน้ำแล้วก็อุดท่อระบายน้ำ
ทำไมต้องอุดด้วยก็นอกจากกั้นคันดินแล้ว
เดี๋ยวน้ำมันจะไปตามท่อใช่ไหมอุดท่อซะเลย
ส่วนฝั่งบ้านของเธอเป็นยังไงล่ะปล่อยให้จมน้ำ
แล้วก็ยังทำคันดินปิดทางเข้าออกบ้านด้วยนะฮะ
ในบ้านของเธอเนี่ยมีลูกเล็กและมีแม่ชะลาอีกหนึ่งคน

ขนอาหารนกเข้าบ้านก็ต้องไปไหว้วานผู้ชาย
เนี่ยฮะเนี่ย แล้วดูหนักก็หนักลำบากอยู่แล้ว
ต้องมาเดินข้ามไอ้คันดินนี้อีก
แล้วก็ลุยแบกกระสอบเข้าบ้านนู่น

ล่าสุดหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปครับ
มีผู้รับเหมาเข้ามาขุดคันดินเปิดทางเข้าบ้านให้แล้ว

โดยรถแบ็คโฮลเข้ามาดันดินออก
แล้วก็เปิดช่องให้รถสามารถเข้าออกได้

แล้วเธอบอกว่าน้ำมันน่าจะสูงขึ้นอีกล่ะ
แม่แล้วฝนจะมาอีกด้วยนะฮะ